หลังจากเดินเข้าป่ายอดวิวฮิตกันเป็นหลายล้าน
แล้วทีเดียวคราวนี้เขากำลังจะมีซิงเกิ้ลใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ
เห็นว่ามาคราวนี้จะมีเป็นอัลบั้มเต็มด้วย

หลังจากที่หายเงียบเกือบไปสองปีเลยนะคะ
กลับมารอบนี้ไม่กดดันแม็กซ์บอกสบายแล้วกัน

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนแอบเสียดายนะคะว่า
หล่ออย่างนี้นะคะแทนที่จะเป็นโสด
แต่เขามีแฟนแล้วเป็นแฟนสาวนอกวงการด้วย

แต่ว่าพักหลังไม่ค่อยโพสต์รูปหวานถี่เหมือนเมื่อก่อน

แล้วอย่างนี้งานแต่งจะลุ้นขึ้นหรือเปล่าไปฟังจ้า

คือเราจะโพสต์แต่เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง

ครั้งแรกที่ปล่อยในรอบสองปี
ก็กำลังจะปล่อยประมาณเดือนนี้ครับ
ไม่พยายามจะไปเครียดหรือไปตีกรอบกับงานเก่า

แล้วแบบปล่อยออกมาแล้วตัวเองแฮปปี้ก็โอเคแล้ว

งานละครก็มีงานซิงเกิลก็กำลังจะปล่อย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่กำลังขาขึ้นในช่วงนี้เลยนะคะ

แต่ตอนนี้กลายเป็นนุ่มหล่อออร่ากระจายแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ